รถเก๋งฟอร์สค่ะอ๋อรถ เอส ยู วี นะคะ
ขับสายไปสายมาแล้วปรากฏว่าไปพุ่งชนท้ายรถเก๋ง
ยางแตกยางแตกก็ควรจะหยุดแล้วใช่ไหม ใช่
ไม่ยอมเบรกค่ะ ไปต่อ ไปต่อ
ฝืนไปต่อคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถชนนะอยู่ๆแม่งก็มาชนหนูแล้วแม่งหนีเลยอะ จริงเหรอ อ๋อ

จริงเหรอ

เจ้าของรถที่โดนชนเขาบอกว่า

เหมือนจะแซงแต่ตอนแรกเนี่ย

พอชนปุ๊บแล้วก็เนี่ยค่ะไปเลยค่ะ

เต็มเลยอย่าบอกว่าไม่รู้นะคะ
ชนคนอื่นสักขนาดนั้น

เสียหายเนี่ยนำคลิปนี้ส่งมาให้ไทยรัฐค่ะ

มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำหน่อยนะคะ
เหตุการณ์เกิดวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

บนถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าอำเภอศรีราชาจังหวัดชน

เขตบังละมุง ทีนี้คุณผู้ชม

สอบถามคุณปนัดดาใจธรรมอายุ ยี่สิบสาม ปี

ถูกชนบอกว่าวันเกิดเหตุ

มุ่งหน้าไปที่แหลมฉบังไปซื้อคืนวันซื้อเค้กวันเกิดให้กับคุณแม่ ขณะที่กำลังขับรถอยู่นะฮะจู่ๆถูกฟอร์ดคันนั้นน่ะมาเสยด้านหลังค่ะพุ่งชนท้ายอย่างจังแล้วหลบหนีไปอย่างรวดเร็วอืม

มีรอยเฉียวชนยุบเสียหายด้วย
ส่วนล้อเนี่ยล้อฝั่งขวานะคะ

จนยางระเบิดได้รับความเสียหาย

ดีนะคะที่เจ้าของรถเก๋งเขา

แล้วเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตน่ะ